อีกหนึ่งบันทึกที่ต้องจารึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
นั่นก็คือวาถะร้อนแรงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนั้น
ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดนะครับ
จนเกิดวาทะเด็ดของผู้ว่ากอทมที่ว่า
ถ้าไม่อยากอยู่ในจุดที่มีน้ำท่วม

ถนนหลายสายใจกลางกรุงเป็นอมภาษณ์

หลังน้ำท่วมขังเพราะเกิดฝนตกหนักกว่า สอง ชั่วโมง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ปริมาณน้ำฝนสูงสุด หกสิบ มิลลิเมตร
ส่งผลให้ระบายน้ำไม่ทัน
สังคมโซเชียลมีเดียได้เผยแพร่สถานการณ์ฝนตกหนัก

ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง
รถยนต์สัญจรด้วยความยากลำบาก

บริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง

แยกพร้อมพงศ์และถนนศรีลม
โดยการแถลงข่าว ชี้แจง สถานการณ์น้ำท่วมกังวลห่วงใย

หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้ใช้ถ้อยคำในลักษณะเชิงเสียดสี

หลังสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
ประชาชนต่างตั้งคำถามว่า
ระหว่างน้ำท่วมผู้ว่าหายไปไหน

พร้อมชี้แจงการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่างบางหมู่บ้านผมไปครับหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาสูงสุดคือบังคับบัญ
ชาครับไม่ใช่ไปลอกท่อเองหรือระบายน้ำเองครับใครจะว่าว่าผมไม่ไม่เคย
ตัวตัวก็ว่าไปนะครับเพราะชีวิตนี้บางทีทำอะไรก็หรือไม่ทำอะไรก็โดนว่า
เท่ากันครับ ผมทำสิ่งที่ถูกต้องดีกว่าครับ คือเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรุงเทพมหานครครับ
แม้ว่าปัญหาน้ำท่วมรถติด

ยังผู้บริหารกรุงเทพมหานครทันที
แม้แต่ภาพของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ
ที่ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมภายในชั้นล่าง
มีน้ำผุดออกมาจากท่อระบายน้ำอย่างรวดเร็ว
แบบไม่ทันได้เตรียมขนย้ายสิ่งของ
ทำกลางประชาชนที่แตกตื่นขณะจับจ่ายซื้อสินค้า
ก็ถูกแชร์ผ่านสังคมโซเชียลอย่างรวดเร็วเช่นกัน
ด้านผู้ว่ากอทมชี้แจงประเด็นนี้ว่า
เป็นเรื่องของเอกชนที่มีอาคารเก่าสร้างมานานกว่า สามสิบ ปี
ไม่ใช่ปัญหาการระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร
ห้างท็อป ที่ โรบินสันสุขุมวิท ไม่ใช่ตัว เรา
ที่ท่วมหนักเขามีปัญหาการระบายน้ำมานานแล้ว
และที่ท่วมอย่างนั้นเพราะเป็นปัญหาของอาคารของเขาครับ
อาคารนี้สร้างมา สามสิบ ปีแล้วครับ
สัญญาเช่าจะครบอยู่แล้วครับเร็วๆนี้ครับ
ดังนั้นเป็นอาคารเก่าและมีปัญหาเรื่องระบายน้ำมานานแล้ว
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ากรทมไม่ได้ไม่ได้ระบายน้ำครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นทำให้ชาวโลกออนไลน์ออกมาวิจารณ์การชี้แจงของผู้ว่าเป็นอย่างมาก
แต่ทางกรุงเทพมหานครยอมรับว่าเกิดจากความผิดพลาด
แต่เป็นความผิดพลาดทั้งประเทศที่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักขนาดนี้
น้ำท่วมขังที่ทำให้การจราจรติดหนึบหลายชั่วโมงในวันนั้น
จึงถูกบันทึกไว้เป็นเหตุการณ์สำคัญในบันทึกไทยเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย